ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ที่นั่นเขามีน้ำผู้เข็ม

น้ำผู้เค็มควรสะนะครับ
ที่นี่นะครับมีความเป็นมานับร้อยปี
ใครไปบำบัดรักษานะครับ

คือคนพิการนอนติดเตียงนะครับ
สบายขึ้นมีอาการที่ดีขึ้นนะครับ
นี่ก็ไปแช่ตัวแบบนี้นะ ใช่ครับ

ใช่ครับผมทุกวันนะครับที่
บ่อน้ำผู้ร้อนเข็มควรสะ
บ้านท่าคลองตำบลสุโส

จะมีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างถิ่น

เป็นผู้ร้อนเค็มเพื่อบำบัดคลายโรคกันนะครับ

เรื่อยยาวไปจนถึงแปดโมงเช้า
เฉลี่ยมานะครับมาที่นี่กันนะครับ
วันละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนเลยทีเดียว ครับ

น้ำผุดที่เกิดเองตามธรรมชาติมากว่า

เดิมทีมีขนาดเล็กมีดินทับถมอยู่
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันขุดขุดขุดขุด
จนถึงตาน้ำครับและพบน้ำอุ่นไหลออกมา

โดยช่วยกันขุดตกแต่งบ่อเอาโครนที่ทับถมอยู่ขึ้นมา
ทำให้ได้น้ำผู้ร้อนที่มีอุณหภูมิ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ชาวบ้านก็พากันไปแช่น้ำอุ่นกันทุกวันครับ
แต่ยังมีคือชาวบ้านบอกว่าไม่มีการโปรโมทเลยนะครับ
เพราะว่าต้นทุนน้ำผู้ร้อนเข็มยังมีน้อย
ว่างั้นนะครับก็บอกต่อกันไปด้วยนะครับ
ว่าที่นี่นะครับที่บ้านท่าคลองตะบนสุโส
อำเภอปะเหลียนมีน้ำผู้ร้อนเข็มควรสะ
ใครอยากไปเชิญได้เลยครับผม

คนเนี่ยโอ้โหแห่กันไปเยอะเลยนะครับ ครับ สำหรับสรรพคุณของน้ำพุร้อนเค็มที่นี่นะครับ ชาวบ้านต่างบอก
คลายหายปวดเมื่อยกลับบ้านนอนหลับสบายแล้วครับ

บางคนบอกว่าสามารถช่วยลดน้ำหนักได้
จากที่เคยน้ำหนักหนึ่งร้อยกว่ากิโลมาแช่เดือนกว่า
น้ำหนักลดลงไปนะครับ หกถึงแปด กิโลกรัมเลยทีเดียว
ขณะที่นายดุลอาเซนหลีสันที่เป็นอมพลึก

บอกว่าหลังจากแช่น้ำร้อนผู้ร้อนเข็มที่นี่
ก็เริ่มเดินประคองตัวเองได้ดีขึ้น
น้ำหนักเบาหน้าท้องลดลงเป็นความมหัศจรรย์จริงนะครับ

ตีสามไปจนถึงประมาณสองโมงเช้าแปดโมงเช้าเนี่ย
โอ้โหก็แห่กันไปแล้ว นะครับ ครับผม
แล้วบางคนบอกโอ๊ยสบายเหลือเกินนะครับ

ขับถ่ายคล่องร่างกายกระปี้กระเป๋านะครับ

น้ำหนักลดลงไปเหลือประมาณสักแปดสิบกิโล
แต่หลายคนบอกว่าก็ต้องแช่เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เรื่องของอาการเส้นเลือดขอดก็หายไปด้วย
ก็คือด้วยความร้อนของน้ำด้วยนั่นแหละ

ช่วยเรื่องสุขภาพทำให้เลือดเนี่ยมัน

แล้วเขาบอกว่าน้ำผู้เนี่ยถ้าดูจากแผนที่ทางด้านธรณีวิทยาเนี่ย
ก็จะมาจากแถวพังงานะครับ
ลงมาจังหวัดกระบี่แล้วก็มาที่จังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดสตูลนะครับแต่ว่าที่ตรงนี้ที่ตรังเนี่ย
มีร่องหินเป็นน้ำพุธรรมดาเป็นน้ำพุน้ำจืดใช่ไหม แต่ว่าครับผม

ก็มีความเค็มนี่แหละครับที่เป็นการบำบัดโรคได้